ดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ
ที่ประตูเจ็ดก่อนหน้านี้เป็นทางเข้าออกทางเดียว
และเจ้าหน้าที่ก็ตรึงกำลังอย่างแน่นหนา

ติดตามบรรยากาศจากคุณพลอยสจิฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาค่ะ

เข้าสู่การปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายเป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ
ขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังไว้บริเวณหน้าประตูเจ็ดอย่างต่อเนื่องนะคะ
เนื่องจากเป็นประตูหลักสำคัญในการใช้เข้าออกวัดพระธรรมกายค่ะ
เช่นเดียวกันกับโต๊ะคัดกรองบุคคลที่อยู่ด้านในนะคะ
ก็ยังคงตรวจเข้มบุคคลเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บรรยากาศ

เจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยบริเวณประตูนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ
เนื่องจากประตูนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งประตูหลักที่ใช้ในการเข้าออกวัดพระธรรมกาย
เพื่อคัดกรองบุคคลที่จะผ่านเข้าออก
รวมถึงพระสงฆ์ที่จะออกไปบำเพ็ญศาสนกิจหรือบิณฑบาตนะคะ
ก็จะต้องใช้ทางเข้าออกประตูนี้เช่นเดียวกันค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้ทำการเข้มงวดในการเช็ครายชื่อ
เพราะเป็นข้อคำสั่งจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในการห้ามพระสงฆ์ที่ไม่ใช่พระลูกวัดของวัดพระธรรมกายเข้ามาภายในวัดอีกด้วย
ก็ยังคงตั้งจุดคัดกรองบุคคลที่ต้องการเข้าหรือออกจากวัดพระธรรมกาย
เพื่อเก็บประวัติบุคคลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
รวมถึงตรวจสอบการนำอาหารเข้ามาภายในวัดพระธรรมกายด้วย
แต่ต้องผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่
และเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้นำส่งอาหารเข้าไปด้านในเอง
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ขอความร่วมมือในการตรวจค้นกระเป๋าสัมภาระ
รวมถึงให้เปิดเผยใบหน้าของบุคคล
ซึ่งตลอดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีศิษยานุศิษย์ค่ะ
ทยอยเดินทางนำผลไม้อาหารแห้งแล้วก็ขออนุญาตเข้าไปด้านในนะคะ
แต่ก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็อนุญาตเข้าไปได้เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ
ส่วนบริเวณด้านหน้าประตูเจ็ดนะคะก็ยังคงมีป้ายจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ประกาศงดให้พระภิกษุสามเณรชุมนุมขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บริเวณวัดพระธรรมกาย
ซึ่งถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะ
โดยมีข้อความมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการส่งสัญญาณถึงองค์กรพุทธนานาชาติถึงข้อความในประกาศนี้ด้วยค่ะ
ส่งหนังสือถึงรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายค่ะในสี่ประเด็นหลักด้วยกันนะคะ
ซึ่งก็ต้องรอดูท่าทีของทางวัดค่ะว่าจะมีคำตอบหรือจะมีปฏิบัติการอย่างไรต่อไปค่ะพลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก